ทุกผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่ปฐุมธานีนะครับ
มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อครับรถยนต์คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็พุ่งไปชนบ้านนะฮะบ้านเนี่ยเขาทำเป็นอู่รถนะ
เป็นอู่อยู่ข้างทางที่ชนเนี่ยทะลุไปถึงห้องนอนเขาเลย
เขานอนกันอยู่สี่คนพ่อแม่ลูก ลูกคนเล็กอายุขวบเดียวนะฮะ
เสียชีวิตนี่ครับ โอ้โห ก็เป็นช่วงที่ทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ทีมแพทย์ด้วยนะครับไปช่วยกันนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากใต้ท้องรถ
หลังจากที่รถยนต์ฮอนด้าซีวิกเสียหลักพุ่งชนบ้านที่เป็นอู่ซ่อมรถ
ลุเข้าไปถึงห้องนอนนะฮะบ้านหลังนี้อยู่ที่ริมถนนตำบลบ้านใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้พ่อแม่ลูกสี่คนที่นอนอยู่ในห้อง
ตอนนั้นหลับกันอยู่เลยนะครับก็บาดเจ็บไปสามและเสียชีวิตหนึ่ง
ผู้ที่เสียชีวิตนั้นเป็นลูกชายคนเล็กเป็นเด็กชายอายุแค่หนึ่งขวบ
ตำรวจสพปากคลองรังสิตจังหวัดปฐุมธานีบอกว่าได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนบ้านชาวบ้าน
ซึ่งเป็นอู่ซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างแอร์ไดนาโมชื่อว่าอู่วัฒนาการช่าง
ตั้งอยู่ที่เลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งหมู่สี่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ตอนไปถึงพบท้ายรถยนต์เนี่ยเป็นฮอนด้าซีวิกพุ่งเข้าไปทั้งคัน
ห้องนอนพังเสียหายรถก็พังเสียหายเกือบทั้งคัน
คนขับคือนายจิรวัตรช่างศักดิ์อายุสามสิบสามปีบาดเจ็บสาหัส แขนหักขาหัก
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าเสียชีวิตแล้ว

ตอนที่เกิดเหตุชาวบ้านก็ช่วยกันนะฮะ เพราะว่าพอชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเขาออกมาดูเนี่ย
เขาได้ยินเสียงร้องของผู้คนของเด็กที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุ
กู้ภัยกับชาวบ้านก็ช่วยกันดูว่าอยู่ตรงไหน
ยกรถขึ้นแล้วก็พบผู้บาดเจ็บอยู่ใต้ท้องรถเป็นเด็กสองคนผู้ใหญ่สองคน
ทั้งสี่คนคือนายสนั่นสุทธิประพาอายุสี่สิบห้าปีบาดเจ็บที่แขนและขาอันนี้เป็นพ่อนะครับ
นางสาวสุพิษบุตรพรมอายุสามสิบเจ็ดปีบาดเจ็บตามร่างกายนางสาวสุพิษบุตรพรมนี่เป็นแม่
แล้วก็ลูกสองคนคือเด็กหญิงอายุสามขวบบาดเจ็บศีรษะแตกและเด็กชายหนึ่งขวบ
นะอันนี้ลูกคนเล็กเสียชีวิต เจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับแต่ก็ช่วยยื้อชีวิตของน้องไม่ได้ ค่ะ
นางสาวไพรวันสุธิประพาอายุสี่สิบแปดปีเป็นพี่สาวของนายสนั่นผู้บาดเจ็บ
บอกว่าน้องชายมาเช่าที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถแล้วก็สร้างห้องนอนอยู่ที่นี่เลย
อยู่กับครอบครัวก็มีลูกกันสองคนตอนที่นอนอยู่ในห้องจู่มีรถเก๋งพุ่งเข้ามา
แล้วก็ทับทำให้เจ็บแล้วก็เสียชีวิตกันตำรวจสันนิษฐานว่าคนขับรถยนต์ที่ขับมาด้วยความเร็ว
คงจะเสียหลักพุ่งขึ้นขอบถนนเพราะมีร่องรอยล้อรถพุ่งขึ้นมา
แล้วก็ชนเข้าไปตรงส่วนที่เป็นผนังห้องนอนของอู่นะครับซึ่งเจ้าของอู่กับลูกและเมีย
กำลังนอนหลับอยู่ทั้งครอบครัวจนมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
แล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุดปรีดามหายศนะคะ
ก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมปรากฏเนี่ยบ้านเนี่ยปิดเงียบนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านซึ่งมีบ้านอยู่ติดกับบ้านหลังเกิดเหตุ
เสียงดังมากก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบวิ่งออกไปดู
พบว่ารถเก๋งคันหนึ่งพุ่งชนเข้าไปที่บ้านของนายสนั่น
คือบรรยากาศโดยรอบตอนนั้นเนี่ยฝุ่นตลบอบอวนเลยนะคะ
มองไม่เห็นว่าสมาชิกของบ้านอยู่ตรงไหนอย่างไรกันบ้าง
เห็นเพียงนายสนั่นคนเป็นพ่อเนี่ยวิ่งออกมาค่ะ
วิ่งออกมาร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายเพื่อนบ้านช่วยกันโทรศัพท์
เรียกตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เราก็มองไว้เอ้าทำไมฝุ่นมันกลบไปหมดเลยนู่นน่ะบนนั้นน่ะ
โผล่ไปดูอ้าวรถมันเข้าไปในห้องช่างดีกว่า แล้วก็คนก็มาพอติ๊งก็มาโทรเรียกตำรวจเรียกอะไรกันมา เขาก็มาช่วย งัดแล้วตอนแรกช่างอะเขาเจ้าของอะเขาก็อุ้มลูกคนโตออกคน ที่สองอะออกมาก่อน ผู้หญิงก็ไม่เป็นอะไรหรอกเด็ก
เท่านั้นเขาก็ช่วยอุ้มให้บอกช่วยอุ้มมันทียายอุ้มไม่ไหวหรอกว่าอย่างนี้แต่เขา
จนสิ้นลม เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือ อย่างสุดความสามารถเลยนะคะสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้อง
อายุหนึ่งขวบไว้ได้ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณสุดปรีดาเดินทางไปอีกจุดหนึ่งก็คือ
วัดเทียนถวายตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
จุดนี้เนี่ยเป็นสถานที่ตั้งศพของน้องที่เสียชีวิตไปพบกับคุณแม่ของน้องนะคะ
ก็คือคุณสุพิษคุณสุพิษเนี่ยเปิดเผยกับคุณสุดปรีดานะคะ
บอกว่าครอบครัวมีสมาชิกทั้งหมดหกคน
คือพ่อแม่แล้วก็ลูกสามคนรวมถึงหลานอีกหนึ่งคน
อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้น
ครับ ก่อนเกิดเหตุห้องนอนชั้นล่างอะค่ะ
มีตนเองสามีลูกสาวคนกลางอายุสี่ขวบแล้วก็ลูกชายคนเล็กอายุหนึ่งขวบ
นอนหลับกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่คน ส่วนลูกชายคนโตนอนกับหลาน
บริเวณห้องนอนชั้นสองนะคะ กระทั่งสักประมาณตีสองสี่สิบนาทีของคืนที่เกิดเหตุอืม
ขับมาตามถนนแล้วก็หักเลี้ยวเข้ามาพุ่งชนกับบ้านของตัวเอง โอ้โห
ทะลุกำแพงห้องนอนเสียหายยับเยินทั้งรถทั้งบ้านนะคะ
แล้วก็มีคนตายด้วยหนึ่งคนนะคะ คุณสุพิษเนี่ยเล่าบอกว่า ครับ
ช่วงที่รถพุ่งชนเนี่ยทุกคนในบ้านเนี่ยคือหลับกันหมด
ไม่มีใครรู้เรื่องนะคะสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีคือมีรถเก๋งค่ะ
มาทับอยู่บนร่างของตัวเธอสามีแล้วก็ลูกซ้ำร้ายไปกว่านั้น
ตื่นขึ้นมาต้องพบกับข่าวร้ายเพราะว่าลูกชายของเธอค่ะ
ลูกชายคนเล็กอายุหนึ่งขวบ ต้องมาสังเวยชีวิตกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
แบบที่ไม่ทันตั้งตัวแม้แต่น้อยเลยนะ มันยิ่งกว่าฝันร้ายนะ ค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีโอ้โหรถรถพุ่งชนบ้านมาถึงห้องนอน
จากความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับชีวิตของลูกชายคนเล็กแล้วนะครับ
ทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้ก็กังวลว่าเรื่องบ้านเนี่ยจะเอายังไงนะฮะ
ใครจะรับผิดชอบจะเอาเงินจากไหนมาซ่อมแซมต่อ
เพราะว่าจริงแล้วเธอกับครอบครัวก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะฮะ
เธอบอกว่าเธอนอนหลับกันอยู่ในบ้านดีแต่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เหตุการณ์ที่คนขับรถขับโดยประมาทซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงแล้ว
เมาแล้วขับด้วยหรือเปล่าเพราะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ในรถที่พุ่งชนมาเนี่ยนะจากการตรวจสอบพบทั้งเหล้า
และกระป๋องเบียร์ที่กินหมดแล้ว กระจัดกระจายอยู่เต็มรถเลย
ก็คือรถทับทั้งตัวน้องทั้งตัวแม่เลยหรือว่าทับทุกทุกคนที่อยู่นอน
ข้างในห้องนอน คือตัวน้องกับตัวแม่เนี่ยจะโดนหนักกว่าพ่อ
พ่อโดนไปปลายโดนถ้อยเสียโดนไปปลายท้ายรถ กับลูกสาวเนี่ยจะโดนไปปลายหน่อย
ลูกสาวเราได้ยินเสียงแล้ว แต่ว่าคนเล็กนี้เราไม่ได้ยินเสียงเลย
ทีนี้แฟนก็เลยพากันยกรถออกยกขึ้นนิดนึงให้เราออกมาได้
แล้วก็เอาลูกชายเราออกมาแต่ว่าน้องเสียแล้วว่าเขาปั๊มหัวใจ
ตอนเอาออกมาปั๊มช่วยไม่ได้แล้ว คือถ้าคู่กรณีหรือญาติของคู่กรณีนะคะ
คืออยาก ให้คุณช่วยรับผิดชอบในกรณีของ แฟนลูกชาย ของคุณก็แล้วแต่
ให้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้กระทำต่อครอบครัวของเราลูกชาย
ที่กำลังน่ารักเลยกำลังจะพูดเลยอะ เขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยอะ
คุณแบบขับรถ ไม่ระมัดระวังเลยคุณขับรถอะไรของคุณยังไงอะ
ทำไมอะถนนกับบ้านมันก็ห่างกันนะไม่ใช่ไม่ห่างนะโห
พุ่งเข้ามาทั้งคันเลยอะถ้าเป็นกรณีเมาแล้วขับเนี่ยคุณกินอะ
ถ้าคุณเมาอะคุณจอดนอนดีกว่าคุณอย่าขับเลยขับแล้วคุณจะรู้ไหม
คุณควบคุมตัวเองได้ไหมมากน้อยแค่ไหน แล้วขับไปเนี่ย
มันจะเสียหายกับใครมั่งข้าวของชีวิตของคนอื่น
มันจะเสียหายคุณจะรับผิดชอบได้ไหมชีวิตที่มันเสียไปแล้วอะ
เงินทองไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่ชีวิต

ขอให้พวกที่เมาแล้วขับคิดให้ดี
คือคุณสุพิษเนี่ยบอกว่าตอนนี้ทางครอบครัวของเขา
เขาก็ต้องจ่ายเงินเองหมดนะทั้งค่ารักษาพยาบาลของทุกคนในครอบครัวนะครับ
เรื่องราวต่างรวมทั้งการจัดงานศพลูกด้วย
ยังไม่มีการติดต่ออะไรจากเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าคู่กรณีเลย
คดีความต่างก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเลย

เดี๋ยวคงต้องรอให้เสร็จเรื่องพิธีศพของลูกชายก่อนนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่า
ผู้ชายคนที่ขับรถเก๋งไปพุ่งชนบ้านของเธอเนี่ย
นายจิรวัตรช่างศักดิ์อายุสามสิบสามปีที่สาหัสเมื่อคืนนี้เนี่ย

นะฮะมันก็เลยมีคำถามขึ้นมาทันทีว่า

คดีจะเอายังไงกัน
ผมถามไปยังทนายเกิดผลแก้วเกิดนะ

ทนายเกิดผลบอกว่าเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้มันก็แยกเป็นสองส่วน ค่ะ

คดีอาญาขับรถชนเขาแล้วก็บาดเจ็บบ้านเสียหายมีคนตาย

เพราะว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตเสียชีวิตไปแล้ว

ถ้าพิสูจน์ทราบจนแน่ชัดได้ว่าเป็นคดีที่มันเกิดจากความประมาท
หรือว่าจะเมาแล้วขับอะไรก็แล้วแต่
ผู้เสียหายก็ต้องไปฟ้องร้องเอานะ
ทางแพ่งหนึ่งก็คือบริษัทประกัน

และอีกทางหนึ่งก็คือทายาทจะเป็นลูกเป็นเมียเป็นครอบครัวของผู้ต้องหาที่เสียชีวิตไปแล้ว

ซึ่งในส่วนนี้ต้องไปดูว่าผู้ต้องหาเนี่ยที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
เขามีทรัพย์สินมรดกตกทอดอะไร

ตรงส่วนนี้ ต้องชดใช้นะทายาทต้องชดใช้นะ
นั่นสิคะแต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ

แต่ตอนนี้คือปัญหาคือบ้านเขาอู่เขาพังหมด

ใช่อะแม่